บ้างครับในการติดตามตัว ครับตอนนี้เอ่อ ในส่วนของเจ้าที่
ตำรวจนะครับ ฝ่ายทหารฝ่ายความ มั่นคงฝ่ายปกครองแล้วก็
กรมราชทัณฑ์นะครับได้ สนที่กำลังกันอย่างเข้มข้นนะครับ
เพื่อที่จะติดตามตัวมาให้ได้นะครับ
จะหลบหนีข้ามแดนมาหรือยังฮะหรือว่าเชื่อว่ายังอยู่ด้านในนี่แหละ
ก็ ข้อมูลปัจจุบันนะครับยังไม่มี ข้อมูลที่บอกว่าหลบหนีไปต่างประเทศนะครับ
เราจะสอบสวนขยายผลตรงไหนยังไงบ้างฮะแบ่งเป็นกี่ส่วนกี่ส่วนครับ
นะครับโดยที่ เราจะ พิจารณาไปสองทางนะครับก็คือทางที่
หนึ่งก็คือเกิด ขึ้นด้วยการปฏิบัติหน้าที่ ที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบหรือเปล่า นะครับ
ทางที่สองก็คือเป็นเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยความประมาทเลินเล่อหรือ บกพร่องไม่ปฏิบัติ อืม
ตามระเบียบที่กำหนดไว้นะครับก็มองเป็นไปสองทางครับ ครับ อ่าก็คืออันนี้คือในส่วนของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ว่าทุจริตหรือว่าประมาทเลินเล่อ เจ้าหน้าที่นี่หมายถึงเจ้าหน้าที่คนไหนยังไง ครับ
หรือว่าระดับชั้นไหนบ้างครับท่าน ก็ประเด็นแรกนะครับเนื่องจากว่าในการหลบหนีดังกล่าวนะครับ
ก็ต้องไปไปดูว่ามันมีกระบวนการในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ใครเกี่ยวข้องอย่างไรหรือไม่
นะครับก็ต้องเกี่ยวข้องหลายส่วนนะครับผู้ที่รับผิดชอบในการตั้งแต่เรื่องของการ อนุญาตให้ไปรักษานะครับ
จนกระทั่งในส่วนของการควบคุมดูแลนะครับที่จะต้องมีเวร ผู้ต้องขังหนึ่งคนก็จะมีเวรรักษาการเนี่ยสองคน นะครับก็มีกระบวนการในการที่จะดำเนินการที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องขังอย่างไรหรือไม่ครับ
ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนแล้วก็ต้องมีพยานทั้งบุคคลพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารมาประกอบการพิจารณาครับ
อย่างคนที่จะอนุญาตหรืออนุมัติให้ผู้ต้องขัง ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลข้างนอกเรือนจำได้เนี่ย อันนี้ตามตำแหน่งคือใครครับท่าน
ก็เป็นอำนาจของท่านผู้บัญชาการครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือผบเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ครับคือจริงแล้วในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับเป็นเรื่องปกติที่ ทางเรือนจำนะครับก็ต้องดูแลในเรื่องสุขอนามัยหรือสุขภาพผู้ต้องขังนะครับ
เพราะว่าในเรือนจำเรามี โรคเจ็บป่วยหลายอย่างนะครับก็เหมือนคน โดยทั่วไปนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรือนจำไม่สามารถดูแลได้ก็ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาที่ที่ต้องอนุญาตอยู่แล้วนะครับ
ถ้ามันมีเหตุที่ต้องรักษาโรงพยาบาลภายนอกนะครับ
อย่างนี้มันเจ็บฟันปวดฟันมากขนาดไหนฮะท่าน
เขาที่ได้รับรายงานมานะครับเนื่องจากว่าฟันเขามีปัญหา
รู้สึกฟันแตกแล้วก็หลุดไปนะครับก็เลยต้องไปให้ทันตแพทย์เนี่ยครอบฟันนะครับ
เพื่อที่จะให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในวิสัยที่สามารถดำเนินการได้ครับ
คืออย่างนี้ทาง หน่วยงานในในเรือนจำเนี่ยทางแพทย์หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยอันนี้ไม่ไม่สามารถรักษาได้ฟันแตกครอบฟัน
ใช่ครับเราไม่มีทันตแพทย์อยู่ข้างในนะครับเรากำลัง ในเรือนจำก็ยังมีพยาบาลอยู่นะครับ
ในการที่จะดูแลขั้นปฐมภูมินะครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดนักโทษฟันแตกครอบฟันทุกคนก็ได้ไปทุกคนใช่ไหมฮะ
ก็จำเป็นครับจำเป็นเพราะถือว่าในเรื่องของการดูแลผู้ต้องขังนะครับ
ผมคิดว่าอยากจะทำความเข้าใจ กับสังคมด้วยนะครับว่าหนึ่งเนี่ยเรามีหน้าที่ในการควบคุมดูแล
ตามคำพิพากษาของศาลนะครับอันที่สองเราก็ต้องดูแลคุณภาพชีวิตของเขา
ไปเฝ้านักโทษชายที่โรงพยาบาล ตามหลักเกณฑ์หรือว่าข้อกำหนดนะครับ
ผู้ต้องขังหนึ่งคนจะมีเจ้าหน้าที่อยู่สองคนนะครับในการที่จะเฝ้าในแต่ละเวรนะครับในแต่ละ
ในแต่ละครั้งที่ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีสองคนที่ต้องถูกสอบ
ก็สองคนนี้ก็ก็เป็นเบื้องต้นนะครับแต่ว่าถ้าก่อนหน้านี้เพราะว่า ในการอยู่เวรเนี่ยมันมีระยะเวลานะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ ที่วันแรกที่มาอยู่เนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบเช่นเดียวกันว่า
ในการใส่กุญแจในการ ดูแลควบคุมเนี่ยมันมีบกพร่องตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่านะครับ
ว่าศุกร์ที่ยี่สิบที่ถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลข้างนอกเนี่ยจนมาเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดที่ต้องแอดมิดก่อนจะกลางคืนวันเสาร์ที่ว่าหนีไปเนี่ย
คุณมีกี่คนกี่กะที่ต้องมาเข้าเวรกัน
ท่าน อ่าแม่ตอนนี้สายอ่าสายอ่าท่านท่านยังได้ยินอยู่ไหมครับ

ครับมองแล้วเนี่ยมันแหมมันมันเป็นขบวนการในการช่วยเหลือให้นักโทษหนีไหมฮะเนี่ยท่านถามถามตรงเลยฮะเนี่ย
อย่างเสียแป้งเนี่ยฮะเขาโทษทั้งหมดเนี่ยนายชาวลิตเนี่ยคือยี่สิบเอ็ดปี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

คุมผู้ต้องหาคุมผู้ต้องขังได้ใช่ไหมต้องไม่
ต้องส่งมากรุงเทพใช่ไหมครับ ใช่ครับ

ว่าสังคมที่ฟังข่าวแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อยู่หน่อยไหม

สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นนะครับ กรมเองก็ได้กำชับไปยังผู้บัญชาการ
ทั่วประเทศนะครับให้ยกระดับในเรื่องการดูแลผู้ต้องขังที่ออกไปข้างนอก
ไม่ว่าจะเป็นรักษาพยาบาลหรือว่าออกไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
เราเองต้องมีการทบทวนมาตรการต่างที่มันมีความบกพร่อง
โดยเฉพาะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ข้อกำหนดต่างนะครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือผู้ที่กระทำความผิดนะครับ
อันนี้ผมยืนยันอย่างชัดเจนนะครับถ้าประพฤติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับ
โดยเฉพาะในพรบราชธรรมปีหกสิบกำหนดชัดเจนนะครับ
ต้องรับผิดเป็นสามเท่ากว่าบุคคลปกติ ครับ ตอนตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ใครออกไว้ก่อนหรือว่าพักงานไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ก็จำเป็นต้องสั่งมาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนกลางเพื่อสำรอง
ไปทำหน้าที่แทนนะครับ ย้ายใครมาบ้างครับ
เครื่องพัฒนาการนี่ก็เอาครีมมาตัดไม่ออกเอากุญแจดอกเดียว
ไม่รู้ทำมาจากไหนไขออกเลยนะฮะท่าน
ครับอันนี้ก็ต้องสอบสวนนะครับว่ามันได้มายังไงนะครับ
แล้วก็มันสามารถเอากุญแจไปก๊อปปี้หรือเปล่า

มันมี สถานการณ์ที่มีความมั่นคงสูง

ก็มีทั้งในส่วนที่สามารถใช้กุญแจทั่วไปถอดได้ครับ
ครับอ่าก็เรื่องการตามจับก็เป็นส่วนของตำรวจที่ว่ากำลังไล่ตามจับอยู่
เรื่องตั้งกรรมการสอบนี้ให้มีผลภายในกี่วันฮะให้ทราบผล

ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะยี่สิบสามตุลานะครับ ครับขอบพระคุณนะครับ
ท่านครับสำหรับข้อมูลวันนี้นะฮะขอบพระคุณครับท่านครับ ครับสวัสดีครับท่านครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ

ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ